คุณผู้ชมครับบันทึกไทยบันทึกโลก สองพันห้าร้อย
ถ้าพูดถึงวงการบันเทิงนั้นในช่วงปีที่ผ่านมา
มีหลายต่อหลายคนนะครับบุคคลทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลัง
ที่จากเราไปเหลือไว้ก็เพียงแต่ความทรงจำแล้วก็ผลงาน
ให้ระลึกถึงติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ
เริ่มจากวงการตลกที่ต้องสูญเสียน้ำตาให้กับการจากไปของดอนจมูกบาน
นักแสดงตลกอาวุโสวัย หกสิบเก้า ปี ที่เสียชีวิตลงด้วยโรคมะเร็งตับระยะสุดท้าย
หลังต่อสู้มานานกว่า ห้า ปีเต็ม ซึ่งหลังจากนั้นเพื่อนพ้องในวงการตลก

ท้องอิ่มบุญเพื่อหาเงินช่วยเหลือให้กับครอบครัวของตลกผู้ล่วงลับ
มาในวันที่ สิบแปด ตุลาคม ตลกอาวุโสจรัญเพชรเจริญหรืออาสีเทา
เสียชีวิตลงในวัย แปดสิบสี่ ปี หลังต่อสู้กับโรคความดันโลหิตสูง
และต่อมลูกหมากอักเสบโดยก่อนที่จะเสียชีวิต
ได้บริจาคร่างกายให้กับโรงพยาบาลจุลาลงกรณ์
เพื่อเป็นประโยชน์ต่อการศึกษาของนักศึกษาแพทย์
ด้านวงการเพลงลูกทุ่งก็สูญเสียนักร้องคุณภาพเจ้าพ่อเพลงหวาน
สันติดวงสว่าง หรือนายเจรผู้ทอง วัยเพียง สี่สิบแปด ปี
หลังเกิดอาการเส้นเลือดในสมองแตกหมดสตินอนโคม่านานถึงสี่วัน
กลับไปในวันที่ สิบสาม เมษายน นักร้องลูกทุ่งอีสานชื่อดังแดนจิตกร
เจ้าของผลงานเพลงครองใจมหาชนอย่างมนรักต่อจวและหัวใจคิดฮอด
เสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งโพรงจมูกและต่อมน้ำเหลือง
โดยหลังจากเสร็จสิ้นงานชาปนกิจทางต้นสังกัดได้จัดคอนเสิร์ต
ให้ผู้ที่มาร่วมงานได้ชมฟรีเพื่อเป็นการร่วมไว้อาลัยเป็นครั้งสุดท้าย
และเมื่อวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคมที่ผ่านมา นักแต่งเพลงชั้นครู ลบบุรีรัตน์
หรือวิเชียนคำเจริญศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดง
ประจำปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เสียชีวิตลงด้วยอาการปอดติดเชื้อในวัย เจ็ดสิบเจ็ด ปี
ซึ่งถือเป็นการสูญเสียปูชนียบุคคลแห่งวงการเพลงลูกทุ่ง
ที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของนักร้องลูกทุ่งระดับตำนานหลายคน
ทางด้านวงการแสดงต่างก็ร่วมไว้อาลัยให้กับการจากไปของบุคคลเบื้องหลัง
อย่างโกโก้นิรุนที่เสียชีวิตอย่างกระทันหันในวัยเพียง สามสิบเก้า ปี
ด้วยอาการแน่นหน้าอกและหายใจไม่ออกท่ามกลางความโศกเศร้าของคนรอบข้าง
ที่ไม่คาดคิดว่าหัวหน้าครอบครัวจะจากไปแบบไม่ทันตั้งตัว
และเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมที่ผ่านมา นักแสดงอาวุโสมารศรีณบางช้าง
ที่มีผลงานทั้งจอเงินและจอแก้วผ่านสายตาของผู้ชมมากว่าครึ่งศตวรรษ
ก็เสียชีวิตลงในวัย แปดสิบสี่ ปี ที่โรงพยาบาลในจังหวัดเชียงใหม่
หลังถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลด้วยอาการช็อกไม่รู้สึกตัว
ส่วนที่สร้างความโศกเศร้าให้กับวงการบันเทิงเป็นอย่างมาก
คือการเสียชีวิตของพระเอกน้ำดี ปอทฤษฎีโดยโรคไข้เลือดออก
หลังเข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลรามาธิบดีเป็นเวลากว่า เจ็ดสิบ วัน
โดยต้องต่อสู้กับอาการแทรกซ้อนมากมาย
ซึ่งทางทีมแพทย์พยายามยื้อชีวิตอย่างสุดความสามารถ
แต่ก็ไม่เป็นผลซึ่งเหตุการณ์สุดเศร้าในครั้งนี้
ไม่เพียงแต่จะมีทิ้งไว้แค่รอยน้ำตาเท่านั้น
เรายังได้เห็นพื้นฐานการใช้ชีวิตที่แสนจะเรียบง่ายของพระเอกนิสัยดี
ที่ตั้งอยู่บนความพอเพียงมาโดยตลอด
รวมทั้งยังแผ่กระจายไปยังคนในครอบครัวคนรอบข้าง
รวมถึงทายาทตัวน้อยน้องมะลิที่ถอดแบบความสมถะของผู้เป็นพ่อออกมาได้อย่างชัดเจน
โปรดติดตามตอนต่อไป